ไปดูเหตุระทึกกลางทะเลหน้าเกาะศรีชังกันหน่อยนะคะ
เขาบอกว่ามีเรือโป๊ะขนถ่ายฐานหินเนี่ยเจอคลื่นลมแรงค่ะ
มันแรงมากจนถึงขั้นเรือจมลงก้นทะเลเลยนะคะ
แต่ว่าเคราะห์ดีที่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บค่ะ
เนี่ยคุณผู้ชมภาพเหตุการณ์จริงเลยนะคะ
เรือบรรทุกสินค้าในประเทศหรือว่าเรือโป๊ะสองลำ

แล้วมันมีคลื่นและกระแสลมแรงค่ะ

เพราะดีที่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตเลย
เพราะว่าลูกเรือเนี่ยกระโดดข้ามไปเรือโป๊ะอีกลำทันค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นกลางดึกวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมานะคะ
ซึ่งเรือโป๊ก็จมลงห่างจากเกาะศรีชัง
ทางทิศเหนือประมาณห้ากิโลเมตร
นายดำรงเพตรานายกเทศมนตรีตำบลเกาะศรีชังบอกว่า
ฐานหินที่จมลงสู่ก้อนทะเลเนี่ยมันทำให้เกิดมลพิษใต้น้ำค่ะ
ก็เลยให้บริษัทภูลสวัสดิ์เจ้าของเรือโป๊ะ
และบริษัทจัมโบบาสเจ้าของสินค้าฐานหิน
ประสานเรื่องการเก็บกู้ซากเรือที่จมโดยเร็วที่สุด
เพื่อจะได้แก้ไขฟื้นฟูสิ่งแวดล้อมทางทะเล
เพราะว่าฐานหินเป็นสารอันตราย
และมีผลกระทบต่อสภาพแวดล้อมอย่างมากค่ะ